นะฮะเมื่อวานนี้เชื่อว่าท่านที่เห็นภาพเหตุการณ์เนี่ยก็คงตกอกตกใจกัน
ใช่ค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งขี่จักรยานยนต์ไล่แทงชาวบ้านเสียชีวิตไปสองนะฮะ
บาดเจ็บอีกห้านะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
โอ้โหทำไมดูเรี่ยวแรงเยอะเหลือเกิน

คือ สอบปากคำต่างก็ให้การวกวนตรวจสารเสพติดไม่มี
เขาอ้างว่าเขาของขึ้นคุณภาคภูมิเขาโชว์รอยสักบนแผ่นหลังค่ะ
พอสอบปากคำเนี่ยก็บอกแค่ว่าแทงไปมั่ว
นั่นไง ใช้คำว่าแทงไปมั่ว
อาการทางจิตประสาทก็เหมือนกับไม่ใช่
ทีนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยตอนตำรวจสอบปากคำแล้วจับใส่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาในพื้นที่ของสถานีตำรวจเนี่ย
อยู่ดีพัดลมเนี่ยไฟช็อตดับไปสามตัวเห็นมีรอยสักเต็มตัว
ท่านผู้ชมไปดูภาพนี้ฮะ ตำรวจก็เลยต้องไปเชิญหมอธรรมในพื้นที่ที่อุดรธานีมา
บอกว่ามาทำพิธีถอดของให้หน่อย
พวกมนต์ดำของขลังหรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่
บอกช่วยมาทำพิธีตรงนี้หน่อยเผื่อจะคุยรู้เรื่อง
หรือว่าสิ่งต่างที่จะเกิดการคลุ้มคลั่งอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวจะได้สงบลงนี่คือหมอเตนะฮะหมอเตอยู่ที่อุดรธานี
เดี๋ยวไปดูช่วงนั้นก่อนกันแล้วกันนะครับพิธีถอดอาคมให้กับตัวของนายอิทธิพล
ว่าในแจ็คผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่ารอยสักเนี่ยที่แผ่นหลังนี่เยอะเหลือเกิน
ใส่เวรใส่กรรมสิ่งที่เจ้าก่อเด้อต้องเข้าใจในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดให้มี
เที่ยงคืนกว่าเนี่ยฮะ หมอเตหรือว่านายเตชวัฒน์งามปัญญาอายุสามสิบเจ็ดปี
นะฮะหรือว่าอาจารย์เตหมอธรรมนะครับซึ่งมีความรู้เรื่องการถอดวิชาอาคมการปราบคุณสัย
สายหลวงปู่เครื่องอำเภอน้ำสมอุดรธานีแล้วก็หลวงปู่พิบูลอำเภอพิบูลรักจังหวัดอุดรธานี
ก็มีความรู้ด้านนี้มากว่าสิบปีนะครับมาทำพิธีถอดอาคมออกจากตัวของนายอิทธิพลหรือว่านายแจ็ควัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
เอามีดหมอมาแช่น้ำมนต์ก่อนแล้วทำพิธีสวดถอดวิชาอาคมที่อยู่ในตัวนายอิทธิพล
แล้วก็นำน้ำมนต์แช่มีดหมอมาให้นายอิทธิพลดื่ม จากนั้นนายอิทธิพล ค่ะ
คือจากที่ดูพูดจ้าไม่รู้เรื่องเหมือนกับไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็กลับมามีอาการปกติเลยนะ นะ
นี่ฮะช่วงให้ดื่มไปนะครับน้ำมนต์ที่ทำพิธีนะครับ
ดื่มน้ำเสร็จปุ๊บดูมีอาการเหมือนคนปกติตอบคำถามต่างอะไรได้
อาจารย์เตนะฮะ บอกว่านายอิทธิพลเนี่ย

นี่ฮะตอนเอามาคุยต่อเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ

ประสานมาบอกช่วยมาดูตัวผู้ต้องหาคนนี้ให้หน่อย

เพราะว่าตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก็ไม่มี
อาการทางจิตประสาทก็ไม่มีประวัติ
ไม่เคยรักษาอาการทางนี้ไม่เคยมีหวัดเข้าโรงพยาบาล
แล้วไปคลุมคลั่งไล่แทงคนจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้ยังไง
แล้วตัวผู้ต้องหาคนนี้ก็ยังรูปร่างผอมเล็ก

จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเนี่ยค่ะผู้ต้องหา
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ไปกันหลายสิบนายนะคะ

ตามภาพเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
ทำไมโอ้โหผู้ต้องหาแรงเยอะขนาดนั้น
กว่าเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวได้ใช้ทั้งไม้งามใช้ทั้งอะไร
เนี่ยกว่าจะจับได้นะคะ ค่ะ โอ้โหนี่เห็นไหม นะครับ
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอ๊ะนะสงสัยต้องเชิญผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ย
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยศักยันต์เอาไว้เยอะเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าจะมีวิชาอาคมของขึ้นของเข้าตัวอะไรหรือเปล่า

แล้ววันเกิดเหตุเมื่อวานวันเสาร์ตรงกับวันเสาร์ห้าพอดีนะฮะ
วันเสาร์ที่บอกเป็นวันแรงอะนะครับนะเป็นวันแรงที่คนมีวิชาอาคมต้องทำพิธีไหว้ครูสวดบูชาวิชาอาคม
ไม่รู้ว่าจะของขึ้นของเข้าตัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเลยไปก่อเหตุ
พออาจารย์เตทำพิธีให้เสร็จนะครับถอดของถอดวิชาอาคมออกจากตัวนายอิทธิพลเนี่ย
คือตำรวจเขาบอกว่าจะได้หนักเป็นเบาหน่อย
พอทำพิธีเสร็จดูเขาอ่อนลงจริงนะฮะนะง่ายต่อการควบคุมต่อการสอบถามต่างๆนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจบอกว่าต้องเอาละคืออาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ใช่หลักวิธี
วิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ต่างเนี่ยแต่มันก็ไปประกอบกับเมื่อคืนนี้
พัดลมในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสถานีตำรวจเนี่ยนะฮะ มีอยู่อยู่ดีไฟช็อตเสียหายไปสามเครื่อง
พัดลมสามตัวไฟช็อตนะฮะพังไปเลยนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุ
ตำรวจเลยบอกเอาเพื่อความสบายใจถอดอาคมไปก่อนก็แล้วกัน
จากที่เจ้าหน้าที่เขาประเมินก็คือคนจำนวนสิบ ยี่สิบคนไม่สามารถที่จะควบคุมก็ได้
เพราะว่า ผู้ต้องหาเนี่ยร่างร่างเขาตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวเล็กนิดเดียวก็คือมันไม่ได้ใหญ่มาก
ก็คือพละกำลังกำลังแรงเขามันผิดเหนือธรรมชาติเขาก็ไปเอามาจากหลายอาจารย์ไปสักมาหลายที่หลายแห่ง
นะครับ มันก็อาจจะทำให้เขาก็คือรักษาไม่อยู่ เพราะว่า แต่ละที่นะครับการรักษาของแต่ละที่เคสนะครับเคล็ดลับการรักษาของแต่ละที่นะครับ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ
ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย นะฮะเพราะว่าครูแต่ละท่านนะครับที่สักมานะครับการถือการรักษาจะไม่เหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายก็คืออยู่ในเรื่องของศีลห้านะครับ ในเรื่องของศีลห้าเราก็ต้องอยู่ในศีลห้าให้ครบถ้วนนะครับ ดีที่สุดแล้ว
สรุปแล้วก็คือน่าจะเป็นพฤติกรรมก็คือของเข้าตัวเขานะครับก็ก่อให้เกิดพฤติกรรม ที่รุนแรงขึ้นมาแบบนี้ฮะ
เพราะว่าวันนี้มันก็ประจวบเหมาะบวกเข้ากับเสาห้านะครับเสาห้า เป็นวันที่แข็งที่แรง วันแรง
นะครับ ก็ นี่แหละครับก็ ทำให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดขึ้นมา คือ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมากลางดึกนะฮะคือในมุมหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจตำรวจด้วยนะครับ
ว่าไม่ใช่ตำรวจเขาจะว่าจะมาเชื่อทางศัยศาสตร์อะไรพวกนี้นะ แต่ตำรวจเนี่ย ค่ะ
ก็เพื่อความสบายใจก็ทำตรงนี้ตัดไปเรื่องหนึ่งก่อนแล้วก็แล้วกัน
แต่ยังไงก็ตามนะคะไม่ว่าจะมีวิชาอาคมหรือไม่ของขลังหรือเปล่า
ของขึ้นจริงไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับสำนวนคดีนะคะ

ที่ทำก็เป็นเพียงแค่เพื่อความสบายใจ
ที่เกี่ยวกับสำนวนคดีก็คือพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนั่นแหละ

ก่อเหตุโหดเยี่ยมนะคะไล่แทงเขาไปทั่วในแจ๊คคนนี้นะคะ

เสียชีวิตสองรายแล้วสองรายนี้อายุน้อย

เป็นคนที่มีอนาคตไกลอนาคตอีกไกลอะแล้วก็บาดเจ็บอีกตั้งหลายรายที่สภ.เมืองอุดรธานีเมื่อช่วงบ่ายสามโมงนะคะตำรวจก็เลยนำตัวนายอิทธิพลหรือนายแจ็คคนนี้ ออกมาจากห้องควบคุมตัวมาสอบปากคำมีทนายความนั่งอยู่ด้วยนะคะก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแหละค่ะคดีนี้
เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงก็ต้องมีทนายความด้วย

คือในแจ๊คเองก็ลักษณะท่าทางปกติ

ก็คุยรู้เรื่องนะคะถามอะไรก็ตอบได้นะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีประเด็นเรื่องของ
แจ๊คก็เลยเปิดเสื้อโชว์รอยสักให้ดูนี่ค่ะที่หลังของในแจ๊ค จะเห็นมีภาพ
ฮนุมานกลางแผ่นหลังนะคะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงอัคระเอาไว้แบบนี้
ก็ได้มีการถามถึงที่มาของรอยสักในแจ๊คก็บอกว่าศักดิ์ฮนุมานที่วัดดังในเขตอำเภอหนองวัวซอ
จังหวัดอุดรธานีและวัดในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ส่วนรอยสักที่เป็นอักขระค่ะ ที่วัด ที่มีชื่อแห่งหนึ่งนั่นแหละ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีในแจ็คบอกแบบนี้นะคะอันนี้คือแผ่นหลังจริงๆ เราเลยทำภาพกราฟิกให้ดู ว่ามีรอยสักอะไรยังไงบ้างที่แผ่นหลังของนายแจ็คผู้ต้องหา ครับ อ่า
เริ่มจากรอยสักฮนุมานนะคะเขาก็เชื่อว่าจะมีอิทธิฤทธิ์ รวดเร็วว่องไวปานนักรบอันนี้เป็นความเชื่อของรอยสักภาพนี้นะคะ ครับ ครับ
ตำรวจถามว่าเอ๊ะลายอะไรเขาบอกอันนี้อัคระลงมาจาก
ป้องกันภัยด้วยนะคะมีอีกนะคะนี่ค่ะใน
เก้ายอดครับป้องกันภัยเหมือนกันอยู่ยงคงกระพันเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะที่อยู่บนแผ่นหลังของในแจ๊คผู้ต้องหา ยันเก้ายอดนะฮะแต่แต่ที่เห็นเป็นปื้นแดงอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นร่องรอยจากการเข้าไปควบคุมตัว
เมื่อวานนี้ระงับเหตุหรือว่าจะไปโดนอะไรเข้ามาหรือเปล่านี้ไม่รู้นะ
รอยสักมันก็เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมแต่ประเด็นสำคัญคือ

พฤติกรรมนี้ ไปก่อเหตุแบบนี้ทำไมนะคะ
มันนำมาซึ่งความสูญเสียของคนในครอบครัว
ที่ต้องมีคนเจ็บมีคนเสียชีวิตนะคะครับคำตอบของในแจ๊คคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
แจ๊คตอบตำรวจว่าแทงไปมั่ว

งไปมั่วเพราะต้องการระบายแขน
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าแค้นใครแค้นเรื่องอะไร
แถมยังบอกตำรวจด้วยว่าเมื่อคืนตอนอยู่ในห้องขังก็นอนหลับสบายดี
บอกแบบนี้ค่ะ ฟังเสียงในแจ๊คดูหน่อยค่ะ ครับ
นะเขาแท่งเจ้าคนเฮาหมู่บ้าน จำได้ปะ จำอะไรเลย อืม มันเป็นยังไง ไปยังไปแท่งเขา มูลเหตุมูล สอบปากคำอยู่ รถซ่อมเสร็จ นะ โอ้มัวเชียวบ่แม่นเครียดให้หมู่ติ นั่งว่านำกันบักข้ามันคือเป้าให้กูไปบ้านแท้ว่าติ รถซ่อมเสร็จ
แจ็คอ่าเข้าไปสักยันต์อยู่หม่องไหนเนี่ย

วัดโนนสว่างนะครับวัดชิมวัดครับ
วัดโนนสว่างอยู่อำเภอไหน

สักวันเสียครับ ฮะ

มุมมองไปเนี่ย ฮะ

ของในแจ๊คผู้ต้องหาคือมั่วไปแทงไปมั่วนะคะ แต่รอยสัก โอ้โห
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะชื่อวัดอะไรที่ในแจ๊คพูดมาก็ไม่เกี่ยวกับทางวัดเขานะคะ
มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวในแจ๊คผู้ต้องหานี่แหละ ก็คงมั่วเหมือนกันนะ

ตำรวจแจ้งข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะ
เพราะว่าวันนี้ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่

จากสองครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต

แต่เอาตรงนี้ให้จบไปก่อนตรงรอยสักตรงนี้นะครับ
ธานีเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าของขึ้น แต่เป็นอาการของคนที่เล่นคุณสัย
เล่นศัยศาสตร์แล้วประพฤติตัวไม่ดีไม่อยู่ในศีลในธรรม
ทางศัยศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าของเข้าตัวนะฮะ
ก็เลยไปก่อเหตุไล่แทงชาวบ้านนะครับ ซึ่งเนรนแอร์ยืนยันว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริงนะฮะเรื่องของของเข้าตัวนะฮะ
คือมองในมุมวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นลักษณะของพวกมีอาการทางจิตประสาทประสาทหลอนก็ได้
แต่ในมุมทางศัยศาสตร์เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดจากการของเข้าตัว
ซึ่งก็สามารถถอนของออกได้เหมือนกันเดี๋ยวฟังแล้วฮะ การสักนี่ของมันขึ้นของโมนี้มีจริงครับขนาดไปสัมภาษณ์เขาบอกว่ามีพัดลมพัดลมไฟลมไฟดับนี่เป็นไปได้หมดนะครับที่ว่าไป
ตำรวจเรียกมานั่นนะครับอันนี้ของเล่นศัยศาสตร์นะครับ
นะฮะมันของมันเข้าเรียกว่าของเข้าตัว ครับผมแล้วก็ทำงานจุงเชือดด้วยอะไรแบบชีวิตหักเห
ไม่มีไม่มีแบบมันไม่เกี่ยวกับด้านขอเนี่ยหนึ่งสองพี่กินเหล้าเรียนด้วยของขึ้นเลยครับ
หนึ่งห้ามในการศักดิ์เสกเลขยาที่มีข้อห้ามอยู่แล้วหนึ่งอยู่ในศีลเนี่ยทำสองห้ามกินฟักกินแฟงกินน้ำเต้า
พวกหน้าสะพานในข้ารอดสะพานหัวเดียวไม้คำกล้วยลาวพงลาวผ้า
สิ่งไหนของอย่าไปรอดมันของทรงกระปกนะครับอยู่ในศิลป์ในธรรมนะฮะ
ไม่ทำยังไงก็ของก็เข้าตัวเรียกว่าของเข้าตัวของขึ้นใช้ให้มันถูกทาง
นี่เขากำลังเดินทางผิดครับแล้วไม่ปฏิบัติตัวด้วยของขึ้นเลยครับ
และดวงดาวตกต่ำแล้วเป็นวันเสาร์ห้าด้วย มันเกิดความอุปสรรคเกิดขึ้นความมันเกิดอิทธิฤทธิ์มากเลยครับ
วันเสาร์ห้าด้วยเกิดเหตุด้วยคำว่าเสาห้าเนี่ยมันดีก็ดีนะฮะ
เกิดความวิบัติครับ เรื่องของความเชื่อก็เรื่องหนึ่งนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วในแจ๊คผู้ต้องหาเนี่ยก็สารภาพว่าก่อนที่จะก่อเหตุ
เสพยาเป็นยาบ้านะคะสองเม็ดนะคะ เสพยาบ้ามาสองเม็ด
แล้วก็อ้างว่าป่วยจิตเวทแต่พอตรวจร่างกายไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็ไม่ได้มีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะคะคุณผู้ชมครับ
แต่เนื่องด้วยพฤติกรรมของในแจ๊คนะโอ้โหเดี๋ยวไปดูภาพกันอีกทีนึงนะคะ
แล้วก็จะสรุปนะคะว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้นขนาดไหนเนี่ยค่ะอันนี้คือภาพช่วงบ่ายเมื่อวานกล้องวงจรปิด
สี่แยกไฟแดงถนนนเรสวนเอ่อหลังเรือนจำกลางอุดรธานี ครับ
เทศบาลนครอุดรธานีนะคะ ตามลูกศรเลยนะคะตัวในแจ็คผู้ก่อเหตุนี่ค่ะ
มีจุดแรกเลยนะฮะ อยู่ดีก็ไปแทงเขาเนี่ยนางสาวอัญชยาบุญยียวนหรืออุ๋งอิงอายุสิบหกคนซ้อนเนี่ย
ถูกแทงเข้าที่คอ เขาเสียชีวิตเลยนะคะ แล้วก็แทงเข้าที่ปาก ครับ
นางสาวนัทวดีโพพรมอายุสิบเจ็ดเนี่ยค่ะโอ้โห ส่วนเพื่อนในแจ็คก็
รีบเดินหนีไปเขาบอกเขาบอกเขาก็ตกใจเหมือนว่าเหมือนกันเมื่อวานให้สัมภาษณ์
เมื่อวานตำรวจก็เรียกตัวไปคุยแล้วนะคะสำหรับตัวเพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปเที่ยวงานกันมาแล้วก็เนี่ยอยู่ดีๆก็ก่อเหตุเลย
ใช่บอกในแจ๊คไม่ยอมกลับขี่จักรยานยนต์วนไปเรื่อยแล้วก็ไล่ก่อเหตุไปเรื่อยเนี่ยค่ะ
อันนี้คือภาพจุดแรกจุดที่สองค่ะหน้าร้านอาหารนะคะถนนศรีชมชื่น
ก็ใช้มีดแทงนางสาวิลาสินีพรมกูลอายุสี่สิบห้าแทงเข้าที่แก้มนะคะ
ครับเขาก็ได้รับบาดเจ็บ ส่วนจุดที่สามหน้ามัศยิตนางสาวปิยวันกัญญาเยื้อมอายุยี่สิบ
ถูกแทงเขาที่ไหล่ซ้ายจนได้รับบาดเจ็บ ไล่ไปอีกค่ะจุดที่สี่หน้าโรงเรียนบ้านหมากแข้งถนนอำเภอก็ใช้มีดแทงเขาที่ใต้คอ
คนนี้เป็นเด็กนะคะ เด็กชายธนรัฐศักดิ์คำดวงอายุแค่สิบสามเองอะค่ะคุณผู้ชม ก็ได้รับบาดเจ็บไปอีกคนนึง ครับ
จุดที่ห้าค่ะก็คือขี่รถไปตามถนนศรีศุกร์ผ่านวงเวียนกรมหลวงประจักษ์เข้าถนนสุรการก็ไปแทงคอ
นางสาวชนลดาหินคำอายุยี่สิบสองหน้าโรงแรมไทยแลนด์โฮเทลตอนที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
คนนี้เขาเสียชีวิตนะคะโอ้โหเนี่ยค่ะศพที่สองคือจุดนี้
จุดที่หกค่ะบนถนนโพศีก็เอามีดไปแทงไหล่ซ้ายของนางสาวแว่นทิพย์วงวิไลอายุสามสิบสาม
ครับทางเข้ามูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนเจ็บทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ตำรวจก็พยายามไปควบคุมตัวในแจ็ค
ผู้ต้องหานะคะที่หน้าร้านขายยาถนนประจักษ์ศิลปาคม ครับ
ก็คือตามที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ได้ดูภาพกันไปแล้วแหละ
เมื่อวานนี้ว่าโอ้โหในแจ๊คนี่คลุ้มคลั่งมากมือยังถือมีดอยู่นี่ฮะ
ภาพนี้ค่ะตำรวจเนี่ยหลายสิบนายเลยนะคะ
ถือไม้งามอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะล้อมพยายามจะรวบตัวในแจ๊ค
แจ๊คคือคนเสื้อขาวนะคะ แล้วจังหวะนี้ฮะที่ตำรวจเข้าไปนะครับ
โอ้โหต้องค่อยค่อยเนี่ยเอาไม้งามพยายามที่จะเข้าใกล้
คือในแจ๊คยังมีมีดตำรวจก็เลยไม่สามารถแบบบุกเข้าไปชาร์จตัวได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยค่อยระวังตัว นี่ค่ะจังหวะที่พยายามจะควบคุมตัวในแจ๊ค
นี่ไปก่อเหตุมาหกจุดแล้วนะฮะ ใช่ใช่ค่ะนี่พอในแจ๊คหันหลัง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามขยับเข้าไปใกล้ ใช้กลวยจราจรแล้วนี่ค่ะ
นี่ครับจังหวะนี้ฮะ นี่ค่ะก็ตามภาพนี้แหละ
สงสัยตรงนี้แหละจะได้รอยสักปื้นแดงมาด้วยที่แผ่นหลังอะนะ
แต่บางคนบอกรอยสักน้อยไป อยากจะเพิ่มให้มากกว่านี้หน่อย
เพราะว่าก่อเหตุเนี่ยโอ้โหมันอุกอาจเหลือเกิน
นี่คือจังหวะที่จับตัวในแจ๊คนะคะหลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบสวน

ครับ เห็นไหมฮะโอ้โหจังหวะนั้นนะ
เนี่ยกึ่งเดินกึ่งวิ่งเนี่ย

แจ๊คคือตัวผอมนะคะตัวเล็กนิดเดียว
ตำรวจสอบสวนนะคะเบื้องต้นเนี่ยในแจ๊คก็บอกว่าตัวเองเนี่ยทำงานที่ฟาร์มหมู

เสพยาบ้าไปสองเม็ดไปขี่รถเล่นรอบเมือง
ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปตอนแรกอ้างว่าไม่รู้ตัว

อ้างว่าเคยไปรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทที่ปราจีนบุรีเมื่อหลายปีก่อน
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็เหมือนกับ
ไม่มีประวัติในการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยนะคะ

เช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายสยามสิริมงคล
นายกเทศบาลนครอุดรธานีผู้มนุยการโรงพยาบาลอุดรธานี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาประชุมกัน

คือเป็นการประชุมเป็นกรณีพิเศษ
จิตแพทย์ออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แจ๊คผู้ก่อเหตุเนี่ยตอบคำถามได้ดี

แต่พอถามถึงเหตุการณ์อ้างว่าจำไม่ได้
ที่ในแจ๊คอ้างว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เคยมีประวัติการรักษาเนี่ยนะคะจิตแพทย์บอกเลยว่า
ไปตรวจค้นข้อมูลไปค้นประวัติ ไม่มี
ที่อุดรธานีก็ไม่มีที่ปราจีนบุรี
ที่ในแจ๊คอ้างว่าไปรักษาตัวก็ไม่มี
ไม่มีประวัติในการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท
คงจะอ้างไปเรื่อยนะคะ
จิตแพทย์บอกว่าตรวจสภาพทั่วไปก็ไม่ป่วย

อ้างป่วยไม่ได้เพราะไม่ได้ป่วยค่ะ
แต่มีประวัติการใช้สารเสพติด

เดี๋ยวจะมีการตรวจสภาพจิตเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้
แต่เบื้องต้นจิตแพทย์บอกว่าไม่ได้ป่วยนะคะ

พลตำรวจรีพิศนุอุณหาเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดอุดรธานีบอกว่าหลังจากเกิดเหตุชั่วโมงหนึ่ง
ก็ถามในแจ๊คนะในแจ๊คก็พูดได้ปกติ

ตำรวจส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพื่อตรวจทางกายภาพตรวจปัสสาวะตรวจเลือดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตรวจจิตเวทเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน

สรุปแล้วก็คือก็ต้องรอผลการตรวจของคุณหมอ
อย่างเป็นทางการเพื่อยืนยันนะคะ
แต่เบื้องต้นทั้งจิตแพทย์ทั้งตำรวจบอกว่า

ก็น่าจะมีสติสัมปชัญญะในลักษณะของการก่อเหตุ

แต่อาจจะมีลักษณะของการเสพยาร่วมด้วย
แต่ก็ทำเป็นอ้างว่าจำอะไรไม่ได้นะคะ
ณตอนนี้ยังไม่มีมูลเหตุจูงใจที่แน่ชัดค่ะ
เพราะในแจ๊คยังถามคำตอบคำค่ะ
เชื่อโดยส่วนตัวว่าเขาน่าจะมีเหตุจูงใจ ในในในเรื่องที่ มีความโกรธแค้นกับเพศหญิงนะครับเป็นที่ตั้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไม่ได้ ทราบรายละเอียดลึกเพราะเนื่องจากนะครับผู้ต้องหานั้นนะครับถามคำตอบคำ นะครับก็ ยังต้องทำการสอบสวนต่อไปแล้วก็ร่วมกับแพทย์ นะครับ
เพื่อที่จะใช้ บทพิสูจน์เหล่านี้ให้ทราบถึงแรงจูงใจ
จูงใจอะไรที่อยู่ลึกกันแน่
ตำรวจก็ต้องคุยกับคนใกล้ชิดของในแจ๊คนะคะ
เพื่อดูว่าเอ๊ะประวัติในแจ๊คเป็นยังไง

เนี่ยค่ะลุงของในแจ๊คค่ะ ตำรวจก็เชิญตัวมาสอบสวนนะคะ ครับ
ลุงบอกว่าในแจ๊ค เคยมาทำงานด้วยที่หนองบัวซอ
ก็ไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
ลุงของนายแจ๊คบอกว่าในแจ๊คพูดจารู้เรื่อง พูดคุยปกติ อ่า
นี่นะคะตำรวจก็เลยบอกว่าหลักฐานมันครบ
ทั้งประจักษ์พยานทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
พยานบุคคลอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุรถจักรยานยนต์
หลักฐานทั้งหมดนี้ตำรวจบอกว่าเพียงพอต่อการดำเนินคดี
ต่อผู้ต้องหานะคะครับวันนี้ก็เลยไม่มีการนำตัวไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะชาวบ้านยังมีอารมณ์โกรธแค้น
คือถ้าทำแผนเนี่ยโดนแน่แน่รุมประชาธรรมนะตำรวจบอกแบบนี้ก็เนี่ย
ก็ยังไม่ไปทำแผน ท่าทางไม่รอดนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะทำแผนหรือไม่อย่างไร
ว่าจะฝากขังเลยนะครับหรือว่าผู้ต้องหาจะใช้สิทธิ์อะไรหรือเปล่า
นะครับท่านผู้ชมครับคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้คุยกับลุงของในแจ็คนะฮะที่วันนี้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนี่นะฮะ
ลุงอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วลุงของในแจ็คเนี่ยบอกว่า
ลุงเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่ในแจ๊คหลานชายทำงานอยู่ด้วยนี่แหละนะ
แล้วก็เล่าว่าในแจ็คเนี่ยมาทำงานที่ฟาร์มหมูของลุงได้สักปีกว่า
ทำงานได้อยู่แปดเก้าเดือนนะครับก็หนีไปนะแล้วก็กลับมาใหม่
แจ็คไม่มีบ้านอยู่นะฮะเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตส่วนแม่ไปทำงานรับจ้างต่างจังหวัด
แล้วก็หายไปเลยก็ลักษณะต่างคนต่างอยู่
ก็เลยให้ในแจ็คเนี่ยมาช่วยทำงานที่ฟาร์มหมูของลุง
ลุงให้เงินเดือนเดือนละแปดพันบาทให้ค่ากับข้าวอีกต่างหาก
ก็เรียกว่ากินนอนอยู่ที่ฟาร์มแล้วมีเงินเดือนให้อีกแปดพัน
ก่อนหน้านี้หลานชายก็ดูปกติดีลุงบอกขยันทำงานนะ

พอศึกออกมาเนี่ยเห็นความผิดปกติก็คือ
ศึกมาพร้อมกับลายศักดิ์ตามตัวเต็มไปหมดเลย ค่ะ
แล้วทุกวันเนี่ยก็จะชอบสวดมนต์อยู่ในห้องพักคนเดียว
ในห้องพักก็จะมีรูปปั้นต่างเต็มห้องไปหมด
ช่วงนั้นหลานชายหลังจากศึกแล้วลายศักดิ์เต็มตัวมาเนี่ยนะฮะ
หลานไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรเลย
เป็นคนสวดมนต์สะอาดสะอ้านเก็บกวาดห้องเรียบร้อย
แต่ว่าหลังจากที่หลานชาย ได้ไปทำงานที่ปราจีนบุรี
แล้วกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยทีนี้พบว่าเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว
ลุงบอกกลับมาสภาพอย่างนี้เลยฮะเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เลยฮะ
ผมยาวนะเนื้อตัวสกปรกไม่อาบน้ำไม่สระผมไม่ทำความสะอาด
ห้องนอนเชื่องช้าไม่ค่อยออกไปไหน
เริ่มดื่มเหล้านะแล้วก็เริ่มมีปัญหากับผู้คนในหมู่บ้าน
โดยเฉพาะวัยรุ่น แล้วชอบมีลักษณะอาการเหมือนกับคนของขึ้น
ก่อนถึงวันพระทีไรเนี่ยจะมีอาการแปลกนะ
ลุงบอกว่าลุงคิดว่าคงเป็นอาการทางจิตประสาท
แต่มันจะเกิดจากอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับ
แล้วอยู่ดีก็มาก่อเหตุเมื่อวานนี้นี่แหละ
ซึ่งลุงบอกว่าลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานเนี่ยทำไปทำไม
มันจะบ่กินเหล้าเด้ มันเล่นของมันอย่างพ่อแก
ท่าแล้วก็ไหว้พระไหว้พระนี่ ทำมัดยินน้ำมัดเจ้ามันทำมันเบิด
แล้วก็ เขามัน ฟังนี่ไม่รู้เรื่องมันภาษามันน่ะ
บัดนี้ อันนี้ก็มาเถอะละมันมันมันเศร้าเฮ็ด
มีอย่างนี้ล่ะ

อันผมน้ำบ้านให้กินนี่ไอ้คิดสิเฮ็ดไปไป
กลิ่นธูปซึ่งกลิ่นน้ำหอมน้ำหอมมันน่ะ แต่ว่ามาอยู่แถวนี้นี่
เห็นว่าไงว่ากินเหล้ากินเบียร์แต่ไม่ได้กินหลายดอก
เห็นเราส่งสำขวด มันออกละ แต่ว่าให้บุ้ยพอแก่ไม่แก่
คือเก่าเพราะว่ามันไม่เหตุที่จะไปเคล็ดแบบนี้เลย
บ่เป็นธรรมดา มันต้องมีสิ่งที่มันดานใจมันอยู่ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เสีย
ชีวิตสองรายหนึ่งในนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งอายุแค่สิบหกเองนะคะตามภาพนี้ค่ะ

ถูกแทงเข้าคอน้องวิ่งไปคือน้องเสียชีวิต
ส่วนเพื่อนของน้องที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ

เป็นเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งชื่อว่านางสาวนัทธวดีโพพรมอายุสิบเจ็ดก็ถูกแทงเหมือนกัน

ครับแต่เธอก็พอจะให้ข้อมูลกับทีมข่าวได้แล้วนี่ค่ะทีมข่าวไปคุยมา

น้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไปรับอุ๋งอิ๋งที่ป้ายรถเมย์ ครับ
หลังจากนั่งรถกลับมาจากบ้านกำลังจะพาอุ๋งอิ๋งไปหาหมอฟันนะคะ
รถติดไฟแดงค่ะรถของผู้ก่อเหตุขี่มาจอดข้าง
น้องก็บอกว่าหันไปเห็นแล้วแหละ
เห็นว่าผู้ก่อเหตุเอามีดแทงคอน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ
น้องอุ๋งอิ๋งกรีดร้องเสียงดังมากนะคะ
เธอหันไปดูก็เห็นมีดของผู้ก่อเหตุกำลังจะแทงคอเธอ อืม
เธอเลยหลบ ด้ามมีดกระแทกเข้าปากค่ะครับ
ริมฝีปากเธอก็เลยเป็นแผลผู้ก่อเหตุพยายามจะแทงเข้าที่หลังเธออีกครั้งหนึ่ง
แต่โชคดีจริงเธอหลบทัน ก็เลยมีแค่รอยฟกช้ำแล้วก็มีแผลที่ปาก
คนที่อยู่ใกล้ใกล้บอกว่าทิ้งรถทิ้งรถ เพราะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ครับ
ตามภาพเนี่ยน้องเขายังตกใจมือนึงยังจับรถจักรยานยนต์อยู่เลยอะ
น้องอุ๋งอิ๋งวิ่งไปแล้วน้องอุ๋งอิ๋งคือโดนแทงที่คอ
ทำอะไรไม่ถูกเธอยังจับรถอยู่คนตะโกนบอกเลยว่าทิ้งรถทิ้งรถ
เธอเลยทิ้งรถวิ่งหนีเอาตัวรอดผู้ก่อเหตุก็เลยหนีไป
แล้วเธอก็วิ่งไปดูน้องอุ๋งอิ๋งปรากฏว่าน้องอุ๋งอิ๋งเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
โอ้โห ช่วงเวลาแป๊บเดียวจริงๆเธอบอกเธอกลัวมากนอนไม่หลับเลยค่ะ
ตอนนี้มีอาการแบบหวาดระแวงไปหมดทุกอย่างค่ะ
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วเขาก็จอดปุ๊บหนู
แล้วเขาก็แทงมาหนูได้ยินแค่เสียงอิงกรี๊ด แค่นั้นเลย
แต่ว่าหนูก็สะบัดหน้าอย่างนี้ด้วยหนูตกใจอะพี่หนูก็แบบหนูก็จับรถ
แล้วคนข้างหลังหนูที่จอดติดไฟแดงอยู่เขาก็บอกว่าเออปล่อยรถแล้ววิ่งหนี
หนูก็เลยปล่อยรถแล้วก็วิ่งไปหาอิ๋งหนูไม่ได้มองค่ะหนูเห็นแค่ผมเขา
แล้วก็หนูเห็นแค่มีดโดนครั้งเดียวค่ะแต่ว่าหนูโดนสองครั้ง

นี่นะคะคนเจ็บทั้งหมดก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านกันได้แล้วนะคะแต่ก็ยังต้องรักษาอาการกันอย่างต่อเนื่อง
คือนอกเหนือจากอาการบาดเจ็บทางร่างกายสภาพจิตใจก็สำคัญ
อย่างเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้โอ้โหสภาพจิตใจแย่เลยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็เลยบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทางจังหวัดต้องช่วยกันดูแล
ต้องดูแลครอบครัวที่ได้รับผลกระทบช่วยเหลือคนเจ็บครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ก็จะดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องของการจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองรายนะคะ
ยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีก็บอกว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นเงินทดแทนกองทุนยุติธรรมประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ครับ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะจุดแรกก็คือน้องอุ๋งอิ๋งอีก
จุดหนึ่งเนี่ยเป็นสักจุดที่สี่ที่ห้าที่คนร้ายยังขี่รถไปไล่แทงชาวบ้านต่อเนี่ย
นั่นคือน้องจูนนะน้องจูนที่หน้าโรงแรมนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งก็ที่สี่แยกไฟแดง
ท่านผู้ชมครับ ดูที่งานศพของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวของนางสาวอัญชยาหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักนะครับ
ในพื้นที่ตะบลหนองหานอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
บรรยากาศก็แน่นอนว่าเป็นด้วยความโศกเศร้าแล้วครับวันนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดอุดรธานี
สยามสุริมงคล เดินทางมาเคารพศพมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
นางสาวอัญชยาบุญยียวนหรือว่าอุ๋งอิ๋งอายุเพิ่งสิบหกปีเท่านั้นนะครับ
ตอนที่ในแจ็คคนร้ายแทงเข้าไปเนี่ยโชคร้ายมากเข้าคอเลยนะฮะ
ซึ่งเส้นเลือดใหญ่ทั้งนั้นก็เลยเสียชีวิตนะครับ เพื่อนๆของน้องอุ๋งอิ๋งที่เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันก็มา ร่วมเคารพศพกันเป็นจำนวนมากนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คุณแม่บอกว่าปกติลูกสาวพักอยู่ที่หอพัก นี่ฮะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับท่านผู้ชมครับ แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยพักที่หอพักนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะกลับบ้านทุกวันศุกร์ก็จะมากินข้าวพร้อมกับครอบครัวพร้อมหน้ากันทุกสัปดาห์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์กลับบ้านวันอาทิตย์ก็กลับไปหอพักเพื่อไปเรียนวันจันทร์
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้คือวันเสาร์นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกแม่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้คงต้องกลับก่อนคือกลับวันเสาร์เพราะว่ามีธุระ นะ
พี่สาวก็เลยไปส่งขึ้นรถโดยสารกลับไปที่ตัวเมืองอุดรธานี ลูกสาวขึ้นรถกลับไปไม่ถึงชั่วโมงฮะ
เพื่อนของลูกเนี่ยโทรมาบอกแม่ บอกว่าอุ๋งอิ๋งถูกแทง แม่บอกตอนนั้นแม่ช็อกเลยนะฮะ
เพราะไม่คิดว่าเอ้า ก็ลูกเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ ไม่ถึงชั่วโมงอะเอ้าลูกถูกแทงเสียชีวิต
มันเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะน้องอุ๋งอิ๋งฮะ แล้วคุณแม่บอก โอ้โหลูกสาวยังเด็กฮะ
อายุเพิ่งสิบหกเป็นเด็กเรียบร้อยตั้งใจเรียน
ไม่คิดมาก่อนว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะใจร้ายขนาดนี้ แทงผู้คนไปทั่วนะครับ
แล้วก็เป็นคนกลับบ้านไม่ไปไหนค่ะเพราะว่าก็กลับแค่มากินข้าวเป็นกฎของบ้าน
อยากให้บ้านอบอุ่นพูดง่ายอยากเจอกันทุก
อยากเจอหน้ากันทุกคนนะคะ เป็นวันของครอบครัว

ให้มารับให้มารับตังค่าค่าเรียนของจัดให้เป็นอาทิตย์นะ
ให้มารับเองเพราะว่าอยากมากินข้าวที่บ้านอยากเจอกันค่ะอยากเจอกัน
ส่วนคุณพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคุณพ่อชื่อนายคำสิงบุญยียวนอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
คุณพ่อบอกกับเราว่า หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยยากจะทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ลูกสาวคือน้องอุ๋งอิ๋งคือแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่
เป็นลูกสาวคนเล็กลูกสาวคนสุดท้องนะครับ ซึ่งมีความฝันเติบโตมา
ลูกสาวบอกว่าอยากจะเป็นสถาปนิกพ่อกับแม่ก็สนับสนุนเต็มที่
สุดท้ายฮะตอนนี้ก็ฝันสลายหมดแล้ว
เขาอยากจะเป็นสถาปนิก
ก็แล้วตามใจเขา แล้วเขาชอบอะไรเราก็ให้เขาทุกอย่าง
คนสุดท้ายแล้ว ก็คือไข่ ใบสุดท้าย

เราก็ทุ่มสุดตัว เขาชอบอะไรก็ตามใจเขา
คุณพ่อยังบอกนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนรักสุนัขนะฮะ
แล้วก็เลี้ยงเอาไว้ตัวหนึ่งชื่อเจ้าจูเนียนะอายุห้าปีนะครับ
เป็นพันธุ์ปักกิ่งผสมชิสุตัวเมียตัวนี้ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เจอมันด้วยเจ้าจูเนียนะ
คือคุณพ่อบอกว่ามันนอนกับลูกสาวทุกคืนนะครับนอนด้วยทุกคืนมีครั้งหนึ่งจูเนียเนี่ยมันถูกรถชนนะ
ต้องพาไปนู้นอะไกลถึงจังหวัดขอนแก่น
คุณพ่อก็ให้เราได้ดูรูปของลูกสาวที่
นอนกอดเจ้าจูเนียทุกคืน รักมากขนาดถูกรถชน
โรงพยาบาลสัตว์หรือว่าคลินิกไกลถึงขอนแก่นก็ไปนะบ้านอยู่อุดรธานีนะครับ
ในงานศพของน้องอุ๋งอิ๋งเจ้าจูเนียมันก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนั่นแหละนะ ตอนกลางคืนมันก็ไม่ไปไหนนะ
เหมือนกับรู้ว่า อุ๋งอิ๋งอยู่ที่นี่ นะมันก็อยู่ข้างโรงศพอยู่ข้างข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า
ของน้องอุ๋งอิ๋งตรงเนี้ยฮะดูครับเหมือนกับจะรู้ว่าเจ้านายมันเนี่ยอยู่แถวๆนี้ โอ้โหนี่ฮะ ความสูญเสียหนึ่งในสองศพที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพื่อนของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ได้โพสต์ไว้อาลัยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะที่ได้โพสต์เอาไว้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูโพสต์ ของเพื่อนของน้องอุ๋งอิงนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋งอายุเพิ่งสิบหกปีเรียนอยู่ชั้นมห้า นะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพื่อนได้โพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่านักเรียนชั้นม ห้าโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะครับนี่ฮะ
น้องอุ๋งอิ๋งนางสาวอัญชยาบุญยิ่งยวนเพื่อนบอกว่าปีหน้า
น้องจะสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาน้องกำลังมีอนาคตที่สดใส
น้องกำลังวิ่งไล่ตามความฝันแต่โชคร้ายมากที่ต้องมาเจอคนใจร้าย
น้องคือเหยื่อรายแรก น้องคงทรมานมาก แล้วก็ต่อสู้อย่างสุดลมหายใจ
ก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ
ตอนนี้ร่างอันไร้วิญญาณของน้องกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ของน้องที่อำเภอหนองหานแล้ว
ทางเพจอุดรบ้านเฮาบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วย
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความสูญเสียนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายที่สองถูกแทงจุดที่ห้าค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมไทยแลนด์โฮเทลตอนที่กำลังนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
ก็คือนางสาวชนลดาหินคำหรือน้องจูนนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศงานศพน้องจูนอายุยังน้อยแล้วก็อนาคตไกลเหมือนกัน
อายุเพิ่งยี่สิบสอง นักศึกษาชั้นปีสี่คณะวิทยาการจัดการทั่วไป
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี ครอบครัวรับศพออกจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ครับ
มาจัดพิธีศพนะคะที่สาราพุทธรักษาหนึ่งวัดโพธิสมพร
เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ บรรยากาศโศกเศร้าจริงๆคุณผู้ชมคะ
นายสุติหินคำอายุสี่สิบห้าและนางนันทนาหินคำอายุห้าสิบสองพ่อกับแม่ของน้องจูนค่ะ
พ่อบอกว่ารู้ว่าลูกสาวได้เกียรตินิยมนะ
กำลังฝึกงานอยู่ที่ธนาคารออมสินสาขาบงคำตำบลหมูหม่นอำเภอเมืองอุดรธานี
ฝึกงานเสร็จลูกบอกว่าธนาคารจะรับลูกเขาทำงานนะ

คุณพ่อบอกว่าตำรวจต้องดำเนินคดีคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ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

จะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนก็ได้แต่อยากเรียนที่อุดรธานี
เพราะว่าอยากจะอยู่ใกล้ใกล้กับครอบครัวก่อนเกิดเหตุลูกสาวมา
บอกแม่ว่าจะไปหาเพื่อนนะจะไปกินส้มตำ ใส่รองเท้าคู่ละ
บาท รองเท้าอะมันพังค่ะครับน้องจูนบอกว่าไม่ซื้อใหม่หรอก
นะ เดี๋ยวจะไปซื้อกาวมาติด ครับ ใส่ครั้งเดียวก็ก็คุ้มแล้วผู้

แบบไม่ยอมไปใส่คู่ใหม่ ใช่ บอกได้ใส่ครั้งเดียวก็

แบบนี้แม่เลยบอกฟังดูแล้วมาย้อนนึกอีกที

หนูจะไปหาเพื่อนแม่เพื่อนชวนกินข้าวกัน
ตำส้ม แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่ก็เออ
แล้วแกก็จะรองเท้าคู่นึงคืนคืนก่อน
แกไปงานแต่งงานกับพี่สะพ้ายเขากับแฟนแฟนพี่ชายเขานะ

ห้าแยกไงแม่ห้าสิบบาทเองเอาห้าสิบบาทแล้ว ใส่ครั้งเดียวยี่สิบ

บาทเนอะแม่เนอะใส่ครั้งเดียวก็คุ้มแล้วหนูได้ใส่
ครั้งเดียวนี่แหละก็แค่นั้นแหละที่ว่าพูดว่าที่ใส่
ครั้งเดียวหนูใส่ครั้งเดียวก็พอเนอะแม่ใส่ครั้งเดียวนี้
ก็คุ้มแล้วสั่งแค่เดียว แค่นี้แหละที่เขาพูดจูนแม่
ก็เคยพูดอยู่กับเขาจูนถ้าน้องจูนเรียนจบทำงานแล้ว
เลี้ยงเอาพี่นะถ้าพ่อแม่ไม่อยู่นะเลี้ยงเอาพี่แค่
มีกันสองคนต้องดูแลพี่นะลูกนะพี่เรียนไม่สูงเหมือน
แก แม่ก็เคยพูดแค่อย่างนี้ แต่ว่า เรียนนะ แกสอบที่ไหน
แกก็ได้นะแกว่าหนูจะไปเรียนไกลก็ได้แต่เขาเป็น
คนขี้เหนียวคนประหยัดกลัวสิ้นเปลืองพ่อแม่เรียนหนู
จะเรียนอยู่กับแม่นี่แหละแม่แค่นี้แม่จะทำยังไงนี่แม่ไม่
รู้จะทำยังไงแล้วนี่ อืมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่คุยกับ
ทีมข่าวของเราคือคุยไปน้ำตาไหลไปเสียงสั่นเลย
นะคะความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ค่ะส่วนเพื่อน
สนิทของน้องจูนค่ะนางสาวดาราพรกกวิไลอายุยี่สิบสอง
เล่าให้ฟังว่าน้องจูนเป็นคนเรียนเก่งมากเก่งถึงขั้น
คือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ โอ้โห
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะเรียนเก่งขนาดนั้น
นะคะแล้วนิสัยดีด้วยชอบช่วยเหลือเพื่อนเป็นคนมีน้ำ
ใจเพื่อนอยากได้อะไรหามาให้หมดพอรู้ข่าวโอ้โหทุกคน
ตกใจค่ะแล้วเนี่ยอีกสองเดือนจะฝึกงานเสร็จแล้วก็
จะเรียนจบกันแล้วอะอีกแป๊บเดียวอะค่ะ
คนที่เรียนเก่งมากค่ะแล้วแบบเป็นคนที่ดีช่วยเพื่อน
ตลอดค่ะคือมีอะไรคือเขาจะช่วยช่วยทุกอย่างค่ะว่าแต่
เพื่อนต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ คือถ้า
เพื่อนไม่มีรถหรือไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จะไปรับตลอด
ค่ะ มีอะไรเขาก็ให้ตลอดเนี้ยค่ะ เป็นคนมีน้ำ
ใช่ค่ะ แม้แต่แม้แต่เพื่อนต้องการอะไรเขาหาให้
หมดเลยค่ะเขาเรียนเก่งมากค่ะสองเทอมที่ผ่าน
มาก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ก็จะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อีกสองเดือนก็จะฝึกงานจบแล้วค่ะแต่ไม่จบ เรา
เรากับเพื่อนคนนี้เนี่ยไปด้วยกันบ่อยไหม ไปบ่อยค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทเลยค่ะคือไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะ
ใจหายก็ไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนนี้ค่ะก็ ไม่อยาก
ให้เป็นเขาค่ะ เพื่อนของน้องจูนค่ะคุณผู้ชมได้มี
การโพสต์ภาพพร้อมข้อความนะคะ โพสต์ข้อความเอาไว้ ครับ
ว่า อาร์ ไอ พี เพื่อนรัก เมื่อวานยังเจอกัน ยังนั่งกิน
ข้าวข้างกัน ยังฝึกงานด้วยกันอยู่เลยภาพนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าด่วนจากไปอะไรเร็วขนาดนี้นะ
เพื่อน ว่าจะสั่งข้าว ให้มาส่งกินก่อนเข้าทำงานกัน
อยู่เลยจูนคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนทุกคน
ทุกครั้งที่ไปเที่ยวด้วยกันจูนคอยซัพพอร์ตเพื่อนทุกอย่าง
ครับ เตรียมของเตรียมออกเงินให้เพื่อนไปเที่ยวโดยไม่
คิดว่าตัวเองจะมีไหม ซื้อข้าวมาส่งให้เพื่อนก่อนเข้า
ทำงานทุกวันเป็นคนกลางเวลาเพื่อนมีปัญหาถึงจะ
รู้จักกันแค่ไม่กี่ปีแต่จะเป็นความทรงจำดีดีที่
เรียนเคยกินเคยเที่ยวเคยไปไหนด้วยกันนัดกันจะไปเที่ยว
ทะเลเที่ยวภูทับเบิกเที่ยวภูเขา แล้วก็จะจบด้วยกันอยู่
แล้วนี่ค่ะ ต่อจากนี้คงไม่มีใครให้เพื่อนพูดหยอดคอยพูด
กวนกันอีกแล้วชาติหน้ากลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่นางฟ้า
ของเพื่อนทุกคนแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะครับจูนเพื่อนรักหลับให้
สบาย วันฝึกงานคงไม่มีแล้วสินะไม่มีจูนแล้ว ไม่ต้อง
ห่วงเรื่องเรียนหมดเวรหมดกรรมจะอยู่ในความทรงจำ
ตลอดไปจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
คือน้องจูนกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์
คนร้ายเอามีดมาแทงจนเสียชีวิตโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องสูญเสียคนดีคนที่แบบโอ้โห เรียนหนังสือนะ
อนาคตยังไกล ใช่ ในแจ็คหรือว่านายอิทธิพลนะครับตอน
ตำรวจแจ้งข้อหาดังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
เรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรรอผลการตรวจร่างกาย
แล้วก็เรื่องจิตประสาทอย่างละเอียดอยู่จากทางแพทย์นะฮะ
คือจะมาอ้างคือในแจ็คเนี่ยในอิทธิพลจะมาอ้างว่า
ผมของขึ้นเข้าเข้าตัวเคยรักษาอาการทางจิตประสาท
เสพยาบ้ามาสองเม็ดอะไรก็แล้วแต่แต่คุณฆ่าคนตาย

คุณฆ่าคนตายถึงสองศพยังมีเจ็บอีกห้านะครับ
ต้องรอผลอย่างละเอียดนะฮะแต่ข้อหาตอนนี้แจ้งอย่างนี้
พรุ่งนี้ต้องรอดูว่าจะทำแผนไหมหรือว่าพาไปฝากขังเลยนะครับ
เพื่อนของนายอิทธิพลหรือว่านายแจ็ค
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่สี่แยกไฟแดงที่อุดรธานีตรงนี้นะฮะ

เมื่อวานนี้พอเขาเห็นเพื่อนไปแทงชาวบ้านเนี่ย

ใช่แล้วออกไปเลย ถูกต้องแล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดคู่กันไปด้วยนะฮะ
ฮะตอนที่ตำรวจคุมตัวนายอิทธิพลได้เพื่อนก็มาด้วย
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ชวนกันขี่จักรยานยนต์ไปงานในเมืองตัวเมืองอุดรธานี
ใช่ค่ะไปงานกันเสร็จแล้วตั้งใจจะกลับบ้าน
ก็บอกว่าเอ๊ะก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมในแจ๊คไม่ยอมขี่รถกลับบ้าน
ก็เหมือนกับขี่วนไปเรื่อย ถูกต้องพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาคิดว่าในแจ็คเนี่ยจะเอื้อมมือไปจับแก้มผู้หญิง
ค่ะ ที่จอดจักรยานยนต์อยู่ข้างข้าง
แต่กลายเป็นว่าในมือของในแจ๊กมีมีด
เป็นมีดพับค่ะชักออกมาแล้วก็จึ๊กใส่เขาไปเลย
น้องอุ๋งอิ๋งก็โดนเข้าไปคนแรกเลยไม่ทันระวังตัว
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยเนี่ยโชคดีมากเป็นด้ามมีดกระแทกเข้าที่ปากใช่ไหม

ต่อสุดท้ายคือไล่ตระเวนไล่แทงเข้าไปอีกห้าจุด

เนี่ยเขาก็มาให้ปากคำกับตำรวจไปเรียบร้อยเมื่อวาน
เดี๋ยวความคืบหน้าต่างทีมข่าวไทยรัฐทีวี

คดีนี้สะเทือนขวัญเหลือเกินแล้วก็
ผู้คนที่อุดรธานีหรือว่าคนไทยทั้งหมดที่ดูข่าวนี้เนี่ย
โกรธมากนะบอกว่าอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยกับผู้ชายคนนี้
นะคะ ก็ไม่ต้องมาอ้างเรื่องของรอยสักครับ
ไม่ต้องมาอ้างเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ได้ป่วยนะคะ